ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปเริ่มดูกันที่
คดีการเสียชีวิตของบิลลี่พรจีรักจงเจริญกันก่อน
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้อย่างที่เรารายงานข่าวไป
คนที่ โดนพุ่งเป้าไปหนักเลยคือคุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
มีการออกหมายจับในหกข้อหาด้วยกัน
ข้อหาหนักสุดคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีการออกหมายจับเนี่ยสี่คนด้วยกันหนึ่งในสี่คือท่านนี้ค่ะ

วันนี้เข้าไปเลยนะนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ
กรณีที่คุณชัยวัดเนี่ยเดินสายใช้คำนี้คงไม่ผิดนะ
เพราะเดินสายไปออกอากาศให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่องด้วยกัน
สื่อมวลชนต่างของคุณชัยวัดนี่แหละค่ะ
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
แล้วก่อนหน้านี้ศาลก็มีการอนุญาตให้ประกันตัว
มันเข้าข่ายไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่า
ถูกไหมคะเพราะว่าตอนที่ไปออกรายการแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย
ไปขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับด้วย
ล่าสุดค่ะก็เลยเอาคลิปที่คุณชัยวัดไปเดินสาย
พร้อมกับคำร้องขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
และกำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวเสื้อใหม่ด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมคุณชัยวัดรวมกับพวกสี่คน
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมีชอบกลางเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่เรารายงานกันไปคือไปให้สัมภาษณ์สื่อไง
มันเป็นการสร้างเรื่องหรือจัดฉากการเสียชีวิตของคุณพรจีหรือเปล่า
คือลักษณะที่คุณชัยวัดให้สัมภาษณ์มันจะประมาณนี้นะคะ
เขาก็เลยบอกว่านี่แหละต้องไปยื่นคำร้อง
เพื่อให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะในคำร้องเนี่ยนะคะที่ระบุไปเรื่องหลักเรื่องแรกเลยก็คือ
ขอให้สารพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
นายชัยวัดพร้อมพวกรวมสี่คน
และอีกสามเรื่องเป็นการกำหนดให้ศาล
กำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน

ข้อแรกห้ามให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
หรือให้ข้อมูลกับประชาชนผ่านระบบอินเตอร์เน็ตเกี่ยวกับคดีนี้

ห้ามไม่ให้ผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่พบวัตถุพยานสำคัญ
แล้วก็มีพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องอาศัยอยู่
เนื่องจากจะไปสร้างความหวาดกลัวให้กับพยาน
ไม่กล้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ข้อนี้ที่ออกมาน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ก่อนหน้านี้

ตอนแรกมีข่าวว่าคุณชัยวัดพร้อมพวกอีกสี่คน
จะไปสาบานที่สะพานแขวน
แต่ว่าไม่ได้ไปนะอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคดีนี้นะคะ
ก็คือไม่ได้ไปไม่ได้เดินทางไปจริงนะคะ
แล้วข้อสามซึ่งเป็นเงื่อนไขคือ
เพื่อตรวจสอบจำกัดการเดินทาง
และป้องกันการหลบหนีนี่คือสี่ข้อทั้งหมดนะคะ
สารรับคำร้องไว้พิจารณา
และให้มาฟังวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้บ่ายโมงครึ่ง
ซึ่ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นวันเดียวกันนะคะ
ที่นัดให้จำเลยทั้งสี่คนมารายงานตัว
เนื่องจากครบกำหนดฝากขังผลัดแรก
รอวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ

สามารถจะให้ข้อเท็จจริงในคดีได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ประสงค์ที่จะให้ในคดีนะครับ
กับการที่ ออกข่าวในลักษณะที่อาจจะไป
เกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุหรือที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวต่อการสอบสวน
ทางท่านอธิบดีจึงเชิญประชุมคณะ
สอบสวนเพื่อหารือกันเบื้องต้น ว่าควรจะต้องรายงานข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ศาลทราบนะครับ ซึ่งอยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าท่านจะพิจารณาอย่างไร คือหลังจากที่คุณชัยวัฒน์เนี่ยนะคะโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว

ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ว่าลักษณะแบบนี้ต้องสั่งคุณชัยวัดหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า

หรืออาจจะต้องย้ายออกจากพื้นที่หรือเปล่า
ล่าสุดค่ะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์
หลักกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าทศบอกว่าสำนักงานประหลัดทศ.
คือกระทรวงทรัพยากรกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะคะได้รับหนังสือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ขอให้ทางต้นสังกัดหรือว่ากระทรวงเนี่ย
พิจารณาย้ายนายชัยวัด
ซึ่งพอดิบพอดีกับที่สำนักงานทรัพยากรจังหวัดปัตตานี
ตำแหน่งคือว่างลงคนเดิมท่านย้ายออกไปที่จังหวัดยาลา
พอปัตตานีว่างลงเสร็จปุ๊บก็เลยย้ายให้นายชัยวัดนะคะ
ไปทำหน้าที่แทนคือจากอุบลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปทำหน้าที่ในจังหวัดปัตตานีแทนค่ะ
หลัดกระทรวงทรัพย์ยืนยันเลยนะคะ
ว่าลักษณะการย้ายแบบนี้เป็นการย้ายตามวาระปกติ
ให้สารพิจารณาเพิกถอนการประกันตัวของนายชัยวัฒน์
เรื่องนี้เป็นการขอมาจากกรมอุทยาน
ซึ่งทศก็รับไว้นะคะแล้วก็มีการย้ายไป

แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังก็น่าจะรู้กันค่ะ